กองกันตรงนี้ค่ะสำหรับแฟนคลับคุณก้องห้วยไร่

คุณผู้ชมคะที่เราเคยนำเสนอว่ามีภรรยาตอนแรกสอง สาม สี่
ล่าสุดคอนเฟิร์มแล้วว่าห้าค่ะ
ไม่ต้องตกใจกล้องคือหลายคนก็แบบจะอุ้ยทำไมหล่อขนาดนี้

ภรรยาคนแรกเลยนะคะเป็นเมียใช้คำว่าเมียแล้วกันภาษาชาวบ้าน
ตั้งแต่สมัยเรียนอายุยี่สิบคือได้เสียกัน
คือเขาบอกว่าได้เสียกันวัยรุ่นนี่แหละแล้วเผลอท้อง
แล้วปรากฏว่าลูกคนแรกเนี่ยยังเลี้ยงเองอยู่นะ
ไม่บอกพ่อแม่ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายกลัวโดนด่า

ปรากฏว่าก็แซ่บกันต่อคือมีลูกคนที่สองค่ะ
นี้เลี้ยงไม่ไหวแล้วกล้องก็เลยพาผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ไปหาสู่ขอผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็มีลูกทั้งหมดสองคน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะกล้องให้สัมภาษณ์ด้วยว่า
เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ตอนนี้เป็นครูด้วย
จบไปก็อย่าร้างกันเรียบร้อยจดทะเบียนแล้วนะตอนนั้น

มาเป็นกรรมกรด้วยกล้องบอกนะคะแล้วมาเจอแฟนคนที่สองทำงานอยู่
นิติพลคลินิกขอพูดชื่อเพราะเขาพูดชื่อในสัมภาษณ์นะคะ
ชอบคนนี้มากรักคนนี้มากแล้วก็เป็นที่มาของเพลง
ใส่บอดสีว่า ใช่ก็คือแบบผู้หญิงทิ้งไป ใส่ว่าซีบอร์ดทิมกัน
คือตอนนั้นไม่มีตังค์นะคะที่ต้องออกมาอธิบาย
เพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าเพลงนี้มาจากเมียคนที่สาม
คุณเอ๋หรือเปล่าคุณเอ๋คือคนที่ออกมาพูดนะคะ
ว่าเขาคาบเกี่ยวกับคุณเบลคุณเอ๋เนี่ยคือที่เป็นนักร้องด้วย
ใช่นะคะคือคนที่สามคนนี้นั่นเองค่ะคุณเอ๋พัชรพรค่ะ
นักร้องหมอลำคู่ขวัญคู่มั่นเขาก็บอกมั่นกันจริง
แล้วก็คบกันจริงทำมาหากินด้วยกันกันจริง
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่คบเนี่ยคบมาหลายปีมาก
คุณก้องเนี่ยเขาออกมายอมรับเลยว่าเขาชอบเบลคือซ้อนนั่นแหละ
เขาก็เลยแบบไปคือทิ้งเอ๋นี่แหละทิ้งทุกอย่าง
ที่เคยมั่นหมายสินสอดยกให้หมดแล้วก็ไปชอบเบล
ซึ่งเบลก็เป็นภรรยาคนที่สี่นั่นเองนะคะ ซึ่งเบลคณิษฐาเนี่ยค่ะก็เป็น

ใช่นะคะเป็นแม่ของลูกน้องไข่เจียวนั่นเองนะคะ
ปัจจุบันแต่งงานมีลูกหนึ่งคนชื่อน้องไข่เจียวอย่างที่ทราบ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

ได้ฟังแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ

เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนที่คุณก้องให้สัมภาษณ์ยาวมาก ยี่สิบ นาทีนะคะ